ไปดูเหตุการณ์ที่เชียงใหม่กันหน่อยสองวันแล้วนะคะ

เพราะว่าเจอพายุฤดูร้อนแล้วก็มีลูกเห็บด้วย

ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็ออกมาเตือนอีกนะคะว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนแบบนี้
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะคุณผู้ชม
นี่คือสภาพที่เชียงใหม่ วันหยุดที่ผ่านมา
เจอฝนเจอลมเจอลูกเห็บนะคะ
บ้านเรือนเนี่ยตามรายงานณตอนนี้เนี่ยนะคะ
เสียหายเกือบเจ็ดร้อยหลังคาเรือน

ลูกใหญ่เขาบอกเท่าเหรียญห้าเหรียญห้าบาทนะคะ
คนบอกไม่เคยเจอแบบนี้เลยแล้วตกหนักด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ นี่คือพายุฤดูร้อนที่เชียงใหม่นะคะที่
ที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือที่ตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองนะคะ

ที่บ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
นี่ดูแรงลมอื้อหือ
เนี่ยค่ะต้นไม้เนี่ยพอมันโค้นไปทับกระเบื้องหลังคา

แล้วก็เสาไฟฟ้าก็หักโค้นทับบ้าน
ทับรถยนต์ของประชาชนได้รับความเสียหาย
นี่คือประเทศไทยนะคะเนี่ยค่ะทางภาคเหนือที่เจอกันเมื่อวันหยุดที่ผ่านมา

เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะลูกเห็บขนาดใหญ่นะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยที่เชียงใหม่
ก็ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวและพักแรม
ตรงจุดสวนสนเป็นการชั่วคราวนะคะ
ยาวไปจนถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมเลยค่ะ
แล้วอีกที่หนึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติ

ก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเหมือนกัน
คุณผู้ชมไม่เหมือนประเทศไทยเลยนะคะ
นี่คือลูกเห็บขาวโพลนไปแบบนี้เลยค่ะ

ที่จุดชมวิวดอยกิวลม
ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

ขณะเดียวกันกรมอุตุนิยมวิทยาเตือน แปด จังหวัดค่ะ
ให้ระวังพายุฤดูร้อนช่วง ยี่สิบ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะคะ

จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
ลักษณะก็คือมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง

แล้วก็มีลูกเห็บตกเช่นเดียวกันนะคะ

ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ